สวัสดีค่ะคุณชนะสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชิสานะครับ
ได้เวลามากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนในคู่กัดสะบัดข่าว
เอาวันนี้ถือว่าเป๊ะดีดีเยี่ยมเลย
สุดมาเจอกับพวกเราแบบนี้ผมชนะและคุณชิสานะครับ
เรื่องราวข่าวสารให้ได้ติดตามโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของมาตรการต่าง
เห็นบอกว่าล็อกเอาไว้แล้วล็อกวันเลยนะครับในเรื่องของกำหนดในการโอนเงิน
ใช่ค่ะสำหรับผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามมาตราสามสิบเก้าจะได้เงินแล้วนะ
ล็อกวันกันวันไหนบ้างคุณผู้ชมตั้งใจฟังให้ดีค่ะ
เริ่มต้นกันที่ข้อมูลของผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามแล้วก็ไล่ไปมาตราสามสิบเก้าและมาตราสี่
ที่อยู่ในพื้นที่สิบสามจังหวัดสีแดงเข้มนะคะ
ทางภาครัฐบอกว่าล็อกวันไว้เลย ยี่สิบถึงสามสิบ กันยายนนี้จะกำหนดโอนเงินให้แล้วนะคะ
โดยการกำหนดโอนเงินเยียวยาให้กับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่สิบสามจังหวัดสีแดงเข้มที่ล็อกดาวน์สองเดือนนี้นะคะ
โอนเงินในระบบพร้อมเพลย์ค่ะ
สำหรับผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามนะคะจะได้รับเงินเยียวยารอบสองคนละ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ
ส่วนผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้าที่อยู่ในเขตพื้นที่สิบสามจังหวัดสีแดงเข้มรับเงินเยียวยารอบสองคนละ ห้าพัน บาท ครับ
ส่วนผู้ประกันตนมาตราสี่สิบในพื้นที่สิบสามจังหวัดสีแดงเข้มรับเงินเยียวยารอบสองคนละ ห้าพัน บาท
เช่นกันก็คือ ถึงสามสิบกันยายน ย้ำละกันเนอะคุณชิสาเนอะ
ใช่ ยี่สิบถึงสามสิบ กันยายนย้ำกันตรงนี้จะได้ไม่พลาดนะครับ

ช่วงนี้นะครับถือว่าผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนเนี่ยเริ่มจะยิ้มได้หน่อยแล้ว
ถึงแม้ว่ายังไม่เปิดเทอมก็ตามแต่ตอนนี้เงินเยียวยาเริ่มที่จะโอนเข้าแล้วนะครับ
เอาเนี่ยครับโรงเรียนที่ว่านะครับเนี่ยฮะที่ได้รับแล้วแบบรับสดเลยนะไม่ต้องโอนกันแล้วนะฮะ
ขับเข้าไปรับเงินเลยครับ

ถามว่าเท่าไหร่ สองพัน บาทไง

แก่ผู้ปกครองของนักเรียนเพียงแต่ผู้ปกครองเตรียมเอกสารหลักฐานมาให้พร้อมนะครับ
ก็ขับรถเข้ามารับเงินชุดการเรียนแล้วก็รับนมโรงเรียนไปได้เลย

โดยทางคุณครูและเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับเขาผ่านการตรวจโรคโควิดกันมาเรียบร้อย
แล้วก็มีการป้องกันอย่างดีงดสัมผัสเลย
งดสัมผัสในการถูกตัวผู้ปกครองคือเว้นระยะห่างซึ่งกันและกันนะครับ
การมอบเงินครั้งนี้นะคะจะแบ่งเป็นวันตามระดับชั้นของนักเรียน

ซึ่งจะมีการมอบเงินไปจนถึงวันอาทิตย์ที่สิบสองกันยายนนี้นะคะ
ที่ผ่านมาก็มีผู้ปกครองเดินทางมารับเงินต่อเนื่องตลอดทั้งวันเลยค่ะ
อีกที่นะครับไปที่จังหวัดนครราชศรีมานายประกิจพุ่มพลึกนะครับผู้อำนวยการ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชศรีมาเขต เจ็ด
เดินทางไปตรวจสอบความเรียบร้อยของการมอบเงินช่วยเหลือผู้ปกครองและนักเรียน
โดยมอบเงินสดจำนวน สองพัน บาทต่อนักเรียนหนึ่งคนที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา แปดสิบสอง
ตำบลท่าลาศอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชศรีมาครับ
สำหรับนางกลมงามมั่งอายุหกสิบปีซึ่งเป็นชาวตำบลท่าลาดอำเภอชุมพวงเนี่ยนะคะ
บอกว่าดีใจเหลือเกินที่ได้รับเงินช่วยเหลือครั้งนี้
เพราะว่าตั้งแต่โควิดระบาดมาก็เดือดร้อนขาดรายได้
ส่วนเงินที่ได้มาสองพันบาทนี้ก็ถือว่าเอาไปลดภาระการเลี้ยงดูหลานสองคนได้
ไม่มากก็น้อยอะนะอย่างนั้นมันก็เงินช่วยเหลือมาน่ะ

แต่เรื่องของการเรียนออนไลน์เนี่ยก็ต้องเรียนกันต่ออยู่นะ

เรื่องต่อไปไปดูเหตุการณ์กันหน่อย
ดีค่ะคุณโอ้โหต้องบอกเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะ
คุณผู้ชมจับตาดูคลิปนี้ให้ดีนะ

อายุหกสิบกว่านะคะ ดูทำแม่กูนะคะ ดูนะคะนี่ทำผู้หญิง โอ้โหโอ้

คุณผู้ชมไม่รู้ล่ะใครเป็นใครเกิดอะไรขึ้น
ถ้าอยากจะตามต่อกันแบบชัดติดตามกันได้ช่วงหน้าใน
คู่กัดสะบัดข่าว
คุณผู้ชมครับอย่าลืมส่งข้อความไลน์มา
ให้กำลังใจเราได้รวมไปถึงคอมเมนต์ต่าง
ที่เกี่ยวข้องกับข่าวที่เราเล่าไป
ใช่ค่ะทักทายกันทุกวันแบบนี้นะคะรายการ
สดนะคะรวมไปถึงมาพูดคุยกันประเด็นนี้หน่อย
เกี่ยวกับคนที่มีความเครียดจนเกิดอาการคลุ้มคลั่ง

บางคนคุ้มคลั่งเผาบ้านแบบชายชาวเยอรมันคนนี้
ไปดูเหตุการณ์หน่อยค่ะน่ากลัวขนาดไหน อย่าให้เข้าบ้านอย่าให้เข้าบ้านเฮ้ยเฮ้ย
ฆ่าตัวตายไง

โอ้โอ้จอนจอน

เพราะว่าเห็นแบบนี้ก็ตกใจสิคุณผู้ชม
ไฟไหม้ลุกโหมกระหน่ำทั้งบ้านเนี่ย
แล้วตัวเขาเองก็ถือมีดอยู่ในมือด้วยนะ

จนกระทั่งว่าชาวบ้านที่เห็นเนี่ยนะคะต้องไปให้เจ้าหน้าที่มาช่วยค่ะ
ที่ก็ตัดสินใจปีนขึ้นไปในบ้าน
แล้วก็อาศัยจังหวะตอนที่นายคนนี้เผลอ
ตอนที่เขาสำลักควันก็ไปล็อกตัวลงมาอย่างทุลักทุเลค่ะ
เหตุนะครับเกิดช่วงตอนบ่ายของเมื่อวานนี้ครับ
ที่ตำบลนาเกลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
ตำรวจสภบางละมุงบอกว่าเริ่มแรกเนี่ย
ได้รับแจ้งว่ามีเด็กหญิงวัยสิบสี่ปี
ไลน์ไปหาคุณครูว่าหนูหนูอยากฆ่าตัวตายเพราะเครียดเรื่อง

ครูตกใจครูก็รีบโทรไปแจ้งตำรวจก่อน
แล้วก็เดินทางมาที่บ้านหลังนี้พร้อมกับตำรวจนั่นแหละ

พอมาถึงก็พบว่าเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีถูกพ่อชาวเยอรมันวัยหกสิบ
ที่มีอาการซึมเศร้าขังเอาไว้ในบ้าน

ทั้งหมดทั้งมวลเขาช่วยกันเกลี้ยกล่อมนะครับ
จนชายชาวเยอรมันเนี่ยยอมปล่อยเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีออกมา
แม่และครูก็ยืนรออยู่ด้านนอก
ค่ะดูเหมือนว่ามันจะจบลงแล้วนะคุณผู้ชมแต่ยังค่ะ
ปรากฏว่าชายชาวเยอรมันคนนี้เดินกลับเข้าไปในบ้าน

ลุ้มคลั่งจุดไฟเผาบ้านเลยค่ะ

แล้วก็ยังถือมีดกวัดแกว่งไปมาไม่ให้ใครเข้ามาใกล้เลยนะ

ไม่ให้เจ้าหน้าที่คนที่จะมาช่วยเหลือเข้าไปในบ้านด้วย

พอไฟมันลุกลามหนักเนี่ยนะ
ชายชาวเยอรมันคนนี้ก็เลยไปยืนอยู่ที่ระเบียงชั้นสองตามคลิปที่เราเห็น

แล้วก็เอามีดทำร้ายร่างกายตัวเอง
เลือดออกชาวบ้านกรี๊ดกราดตกใจกันใหญ่

แล้วก็ส่งตัวไปที่โรงพยาบาลตอนนี้
อาการพ้นขีดอันตรายแล้วนะคะ

จรไปฮอสพิทัลนะจร
จรใจเย็นนะจรนะ

บอกไว้ก่อนนะอะไรหลายอย่างในยุคนี้สมัยนี้บางทีต้องใจเย็นจริง
ไปดูเรื่องเรื่องหนึ่งบอกว่าคุณลุงคนนี้โมโหร้ายทำร้ายร่างกายคุณป้าคนนี้ครับ
ดูทำแม่กูนะคะ ดูนะคะนี่ทำผู้หญิง

ดูแม่กูนะคะ

ป้องกันตัวโอ้โหป้องกันตัวขนาดนี้ไม่เรียกป้องกันตัวแล้วลุง โอ้โห อ้าวชายผู้ก่อเหตุ

ในมือดิโอ้โหถือมีด

ล่ะโอ้โหนี่ต้องนะ

คุณผู้ชมครับคลิปที่เห็นเนี่ยลูกของผู้

ลุงคนนี้ทำร้ายร่างกาย

ตาปูดบวมเส้นเลือดฝอยเนี่ย
ตาแตกหัวปูดอีก
คางแตกคิ้วเนี่ยเย็บห้าเข็มเจ้า
มูกเป็นแผลด้วยโอ้โหเจ็บ

จันทรายซอยสามสิบสองแยกสี่นะคะซอย

มีการพูดคุยกับคนในบ้านของลุง
ทำให้ลุงไม่พอใจหาว่าเสียงดังอะคุณชนะ
อ้าวจากนั้นก็ปรีเข้าไปเลย

เส้นเลือดฝอยในตาแตกตาปูดหัวปูดแบบนั้นไม่พอ
ในคลิปคนนั้นถือมีดออกมาจะไล่ฟันแม่ของเธอด้วย
โดยอ้างว่าเป็นการป้องกันตัวโอ้โหแบบนี้มันพยายามฆ่าแล้ว

แล้วคนในบ้านก็พยายามนะเอาพยายามห้ามปามลุง
แล้วก็บอกว่าลุงป่วยทางจิต

เพราะว่าต้องพิสูจน์ทราบกันอีกทีนะคุณชิสา
เบื้องต้นเนี่ยนะแม่แล้วก็ตัวเธอเนี่ยค่ะ
ไปแจ้งความกับตำรวจที่สนยานนาวาในข้อหาทำร้ายร่างกายแล้วนะคะ ครับ
โดยผู้ก่อเหตุคุณลุงคนนี้ยอมรับผิดอยู่นะ
ส่วนอาการที่คุณแม่ได้รับบาดเจ็บนั้น
หมอแจ้งบอกว่าต้องมาตรวจอีกทีว่าประสาทตาจะเป็นอะไรไหม
โอ้โหบาดเจ็บหนักเลยอ้าวล่าสุดครับ
ทีมข่าวของเราได้พูดคุยกับผู้ชายในคลิปนั่นแหละ
ชายคนนั้นเลยเขาเปิดเผยว่าอยากจะขอโทษคู่กรณี
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยตั้งใจจะไปขอโทษต่อหน้านะ
แล้วก็ไกลเกลี่ยคดีความแต่คู่กรณีตอนนี้ยังไม่ยอม
ตัวเขาเองบอกรู้สึกผิดมากที่ทำไปเพราะขาดสติอารมณ์ชั่ววูบ
เขาบอกอีกนะอันนี้เขาพูดเป็นคนพูดเองนะ
เขาบอกว่าจริงโดนผลักก่อน
โอ้แต่ถ้าแค่โดนผลักก็ไม่น่าไปทำเขาเยอะขนาดนั้น

อย่างที่คุณชิสาบอกคุมสติไม่อยู่
ตัวเขาเองยอมรับว่าตอนนี้เครียดกังวลนอนไม่หลับ
เรื่องของเรื่องกลัวจะไม่มีเงินไปชดใช้
เออก็ต้องเยียวยาเขาแหละทำเขาเจ็บขนาดนั้นน่ะนะ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนั้น
ตำรวจสนยานาวาได้สอบปากคำทั้งสองฝ่ายแล้วนะคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างรอผลใบตรวจของแพทย์
ค่ะแล้วก็จะมีการแจ้งข้อเก่าหาต่อไป อะเนี่ย อืม
อารมณ์ชั่ววูบอย่างที่คุณลุงบอกคุณลุงก็ยอมรับว่าโมโหไปหน่อย
คุมไม่ได้ใจเย็นเถอะครับขอให้ใจเย็นจริงจริง
ไม่ได้เกิดแค่คนที่ทำงานร่วมกันเท่านั้นคนที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียง
เรียกว่าเพื่อนบ้านเนี่ยก็มีบ่อยด้วยนะคุณชนะนะ
อย่างกรณีนี้ค่ะเรียกว่าสองครอบครัวบ้านติด

รุมทำร้ายกันแบบนี้แหละค่ะ กูถามไม่ยุ่งใหญ่เฉยๆนะมึงมึงนี่ก็นะมึงเจอกูมึงออกมาเลยมามึงออกมาเลยมา มึงออกมาเลย มึงมึงออกมาเลยดีกว่า มึงออกมาเลยดีกว่าเมื่อกูเลยดีกว่าตัวตัวไหม ฮะ ผมไม่แล้วพี่ผมไม่แล้วผม ผมแค่ป้องกันตัว ผมเข้าบ้าน

มึงขับรถเบิ้ลตั้งแต่เมื่อวานแล้วกูเฉยๆนะกูอยู่

ผมเบิ้ลอะไร มึงเบิ้ลอะไรมึงเบิ้ลอะไรกูเบิ้ลมึง มึงออกมาเลยมึงออกมา แต่มันก็ต้องออกอยู่ดีอะวันเนี้ยมันก็ต้องออกอยู่ดีอะออกข้างนอก.
ต่อยข้างนอก
อุ้ยลุงลุงลุงลุงใจเย็นๆค่ะลุง

ลุง

เกี่ยว

เนี่ยชุนละมุนวุ่นวายเลยนะ จนต้องร้องพอแล้ว
พอเล่าเลยเราเองก็อยากจะร้องพอแล้วเหมือนกัน
คือดูแล้วฟังที่เขาทะเลาะกันมานานมาก
ท้ายที่สุดอีกฝ่ายหนึ่งบุกเข้ามาในบ้านแล้วก็ช่วงที่กล้องสั่นสั่นเนี่ย
ครับคือเหตุการณ์นี้มันเกิดอยู่แถวซอยลาซานแปดสิบห้า
คุณชิสาในคลิปเห็นเลยนะว่าสองครอบครัวเนี่ยเขามีปากเสียงกัน
นะคะอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็เอาน้ำสาดเข้ามาในรั้วไง
แล้วก็เหมือนพยายามที่จะเรียกให้อีกฝ่าย
ออกไปต่อยกันข้างนอกอีกฝ่ายก็บอกว่าอย่าออกไป
อีกฝ่ายก็บอกเดี๋ยวจะเข้ามาโอ้วุ่นวายกันไปหมด
เอางี้ทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับผู้เสียหายก่อน

เดิมทีเนี่ยครอบครัวเขาผู้เสียหายกับครอบครัวผู้ก่อเหตุ
ไม่ถูกกันอยู่แล้ว เพราะว่าผู้ก่อเหตุเป็นพี่ชายแม่กลัวว่าแม่ของตน นั่นไง
จะยกบ้านที่เป็นสมบัติให้กับพ่อเลยไม่ชอบพ่อตนด้วย
งงใช่ไหมพูดง่ายตัวพี่ชายไม่ชอบสามีน้องสาวตัวเองนั่นแหละ

อืมแล้วไอ้วันเกิดเหตุตัวเขาเองอะออกไปซื้อกับข้าว
จังหวะที่กำลังขับรถเข้าบ้านดันไปสบตากับลูกชายผู้ก่อเหตุ
โอ้โหสบตาแบบนี้มีเรื่องเลยค่ะ

ลูกชายฝั่งผู้ก่อเหตุเข้ามากระชากเสื้อเขา
ตัวเขาก็เลยต่อยไปหนึ่งทีแล้วก็วิ่งเข้าบ้าน

บอกว่ามีคนมากระชากเสื้อเขาก่อนเขาก็เลยต่อยแล้วก็วิ่งเข้าบ้านตัวเอง
จากนั้นก็เป็นไปตามคลิปที่เราเห็น
ผู้ก่อเหตุแล้วภรรยาเนี่ยนะคะก็มายืนถ่าด่าท้าทายเนี่ยค่ะ

บอกว่าพวกเขาเป็นเจ้าของบ้านจะทำอะไรก็ได้
แล้วจากนั้นผู้ก่อเหตุก็บุกเข้ามาจริงนะ
หมวกกันน็อกฟาดไปที่พ่อของเธอหลายสิบที
แล้วก็กลัวว่าพวกตนเนี่ยจะมาทำร้ายอะค่ะ
ก็เลยยังไงหนีเข้าไปในบ้านดีกว่าปิดประตูเลยค่ะ

ใช้มีดใช้ไม้พังประตูค่ะแล้วข่มขู่ว่าเนี่ยถ้าไม่ออกมานะ

เอางี้ละกันทางฝั่งผู้เสียหายนะครับ
เขาได้โทรไปหาตำรวจสนบางนาให้มาช่วยเคลียร์หน่อย
คือฝั่งผู้ก่อเหตุเขาก็ยังไม่ยอมนะอ้างว่าเป็นเจ้าของบ้าน

สุดท้ายฝั่งผู้เสียหายเลยต้องยอมย้ายออกจากบ้านหลังนั้น
ก็คงจะเป็นฝ่ายที่มาเช่าบ้านจริงอะนะ
แล้วเขาก็ไปแจ้งความเอาไว้ที่สนบังนาเรื่องการทำร้ายร่างกาย
ก็คือตัวคุณพ่อแล้วก็ตัวแฟนเขาเนี่ยได้รับบาดเจ็บ
ก็วอนคุณตำรวจให้ช่วยดำเนินคดี
เอางี้ละกันมันเป็นเรื่องของสองฝั่ง
เดี๋ยวเราต้องฟังความอีกฝั่งหนึ่งด้วย

ว่าเหตุผลของการเข้าไปมันทำแบบนั้นไปเพื่ออะไร
แต่อย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วคือการทำร้ายร่างกายอันนี้มันผิดแน่อยู่แล้วล่ะ
ใช่ค่ะก็เรื่องของการทำร้ายร่างกายแบบนี้ก็เป็นข้อ

ใช่ค่ะผิดกฎหมายนะคะต้องเอาผิดกันไปยังไงก็ใจเย็นนะคุณผู้ชม
พูดคุยได้ก็พูดคุยกันบางทีมองหน้านิดหน่อยก็คิดซะว่าเขาคิดถึงแล้วกัน
เออให้มองไปในมุมนั้น

คุณผู้ชมครับเวลาจะไปทานอาหารที่ร้านไหนบางครั้งบางคราวเราก็ต้องเช็คให้ดีนะว่า
ตรงนั้นมันจอดได้ไหมหรือบางทีจริงมันจอดได้แต่
โอ้โหบางทีไปเจอเจ้าที่เจ้าถิ่นเขาไม่ยอมให้จอดเรื่องราวมันก็เกิดขึ้นนะครับ
โอ้ยเป็นเรื่องแล้วครับ ที่โวยด่าอยู่นะคือเรื่องของเรื่องนะมีการจอดรถจะมากินข้าวร้านนี้

แต่ไปจอดแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าเหลื่อมล้ำไปที่บ้านของคนคนหนึ่งที่เขาอยู่ใกล้กับร้านอาหารร้านนี้

อะเล่าให้ฟังแบบนี้ชายสูงอายุเดินเข้ามาด่าในร้านข้าวต้มเลยนะครับ
เขาระบุเอาไว้ว่าใครก็ได้ในเมืองนี้แหละ รู้จักร้านเฮียแกไหม
ตลาดโต้รุ่งนี่แหละตรงนี้แหละช่วยไปบอกตำรวจที ใครก็ได้
โอ้โหคือเรื่องของเรื่องใครก็ได้เนี่ยมาเอาคนข้างร้านเนี่ยไปทีเถอะ

คือเขาบอกว่าคุกคามแล้วลักษณะเหมือนในวันนั้นจะมาทำร้ายแม่และพ่อที่ป่วยในบ้าน
เฮ้ยบอกจะมาทำร้ายหลายครั้งแล้วนะคุณชิสา เนี่ยฮะ แล้วเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งนะ ค่ะ
ไปนั่งกินข้าวร้านลุงนี่แหละแล้วจอดรถหน้าบ้านลุงคนนี้เดินออกมาด่าเรายังกับโอ้โหไปฆ่าใครเขา
ใครจะจอดอะไรยังไงเนี่ยนะก็น่าจะทำได้
ใช่ก็บอกว่าเออพูดดีก็ได้มั้งแต่พูดดุแบบนี้มันก็ตกใจไง
ส่วนสาเหตุที่จอดรถถนนหน้าบ้านเนี่ยนะคะก็เลยทำให้โมโห
ด่าถึงตระกูลคุณพ่อคุณแม่เลยโอ้โหด่ากันไปถึงขั้นนั้นนะคุณผู้ชม

เรื่องราวแบบมันมันค่อนข้างจะวุ่นวายอยู่นะแต่ว่าผู้สื่อข่าวของเราก็เลยต้องลงพื้นที่ไปพูดคุยกันหน่อย
ไปคุยกับลุงหมู ลุงหมูเป็นใคร ลุงหมูเป็นเจ้าของรถกระบะที่อยู่ในคลิปนั่นแหละ ค่ะ
ที่ถูกคุณลุงอีกคนมาตามด่าแล้วก็ทำเหมือนจะมาไล่ทำร้ายนะฮะ
ลุงหมูบอกว่าตอนแรกเนี่ยไปจอดรถตรงหน้าร้านข้าวต้มนั่นแหละแต่ท้ายกระบะแค่ตรงท้ายกระบะนะ
มันเลยไปที่บ้านของลุงที่อยู่ข้างร้าน นิดหนึ่ง นิดเดียว
หลังจากนั้นก็โอ้โหเห็นแล้วลงมาด่าเลย
เนี่ยฮะตัวเองเขาเนี่ยก็ในเมื่อโดนไปแล้วโดนบ่นไปแล้วครั้งนึงว่าจอดไม่ได้
เขาก็เลยไปเลื่อนรถเพื่อไปจอดฝั่งตรงข้ามร้านข้าวต้มแทน

เออแต่ก็ยังไม่วายนะคุณผู้ชมขยับรถแล้วเนี่ย
แต่ลุงต้นเรื่องเนี่ยก็ยังตามมาหาเรื่อง
แล้วบอกว่าจริงผมนี่เป็นนักมวยนะ

เออแต่แต่อะไรแต่ไม่ได้ตอบโต้เพราะไม่อยากจะมีเรื่อง
คุณลุงคนที่บ่นนั่นน่ะหวิดไปแล้วนะ

โอ้โหแล้วก็คือไม่อยากให้เป็นเรื่องไม่อยากต้องแจ้งความด้วยนะคะ

ก็เลยคิดว่าอะข้าวต้มข้าวต้มอร่อยแค่ไหนก็ไม่มากินแล้วแหละ

มีเรื่องอะนะแล้วเดือดร้อนยังไงเพิ่มเติมรู้ไหม
เจ้าของร้านข้าวต้มเขาบอกว่าเปิดร้านมาหกสิบปี
มีปัญหาแบบนี้มาตลอด
แล้วตอนนี้ได้รับผลกระทบมากเพราะลูกค้าไม่กล้ามากิน
ไม่อยากมีปัญหากับลุงข้างร้าน
เนี่ยที่ผ่านมาก็มี
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
โหนี่ถึงขั้นลงไม้ลงมือแล้วอะดูสิเอา
แค่เรื่องของการจอดรถหน้าร้านอะ
จริงเดี๋ยวนี้เขามีกฎหมายใหม่นี่ว่าห้ามจองที่ริมถนน
หน้าบ้านเนี่ยแล้วที่คุณต้องไปตรวจสอบให้ดี
ต้องมองสองทางคือการจอดรถข้างถนนบางครั้งมันก็จอดไม่ได้นะ
ถามถามว่ามันจอดได้ไหมบางครั้งมันจอดไม่ได้นะ

แต่บางคนเขาก็เหมือนกับว่าอรุมอร่วยแล้วเอาสิ่งกิดขวางบางอย่างมาจอดเพื่อจองเอาไว้
อย่างนี้ยิ่งผิดใหญ่เลยอะไอ้ที่จองเอาไว้ว่าเป็นที่ประจำอย่างนี้ไม่ได้นะคุณผู้ชมนะ
เพราะฉะนั้นหน้าที่อันไหนที่เป็นสาธารณะก็ต้องปล่อยให้แบบใครก็ได้จอด
หรือถ้าจอดไม่ได้ก็คือจอดไม่ได้ก็ต้องเคารพกฎกติกากันด้วยเดี๋ยวเป็นเรื่องแบบนี้นะคะ
เปลี่ยนอารมณ์กันบ้างไปดูเรื่องของสามีภรรยาภรรยาเนี่ยนะโอ้ยเอฟเก่งจังเลย
สั่งซื้อของอะไรมาเยอะแยะแต่เรื่องของเรื่อง ภรรยาสั่งของมาแบบนี้มันไม่ครบคู่สั่งมาแค่อย่างเดียวเนี่ย
เอามาทำไมอยากรู้จังเลย

ก็อันเก่ามันตำไม่ได้

หัวเราะสะใจมากเลย

อันเก่ามันจำไม่ได้แล้ว เหรอ

เป็นไงบ้างอยากดูสภาพครกจังเลย เออนะ ถ้ามันใช้งานจนสากพังสากหักแล้วแล้วก็สภาพครกเป็นยังไง
โอ้โหไม่อยากจะนึก เอางี้ วันหลังถ่ายมาให้ดูสิ อยากรู้ไม่อยากรู้เรื่องของครกจริงๆนะ
ก็ใช่ไงวันนี้เขาเอฟจากมาแล้วเดี๋ยววันหลังเขาจะเอฟครกมาแล้วเราค่อยดู รอติดตามนะคะ
ใจร้อนอยากดูเลยอะ ใจเย็นรอเวลาเขาส่งนิดนึงช่วงนี้ส่งของเยอะ ขำขำคิดเองเอาเองนะไม่อธิบายเพิ่มแล้ว
เอาตามนี้แล้วกัน ไปดูหน่อย
เรื่องของบุคลากรทางการแพทย์เราก็ต้องให้กำลังใจเขาอย่างต่อเนื่องถึงแม้สถานการณ์ก็เหมือนจะเริ่มดีขึ้นแต่มันก็มีมีตัวเลขที่เพิ่มขึ้นมาอยู่เหมือนกัน
ไปดูกันหน่อยให้กำลังใจที่จังหวัดขอนแก่นครับเขาบอกว่าบุคลากรทางการแพทย์ทำงานหนักจนโอ้โหเป็นลมล้มชักไปเลยครับ
โอ้โห ตกใจสิครับ เสียงดังเลยอะ แตกตื่นกันหมดครับบุรุษพยาบาลคนหนึ่งครับเกิดอาการชักเกร็งแล้วก็ร้องลั่นอย่างที่ได้ยินเหตุมันเกิดก็เมื่อวานนี่แหละ ใช่ค่ะ
ให้ชาวบ้านมาใช้บริการกันเนี่ย สักประมาณเกือบเดือนหนึ่งได้แล้วครับคุณชิสา
วันที่เกิดเหตุนี่นะเป็นวันสุดท้ายที่เปิดให้ฉีดวัคซีน
ก็เลยมีคนมาเยอะถึง สามพันแปดร้อย คน

เยอะมากจริงแต่ว่าบุรุษพยาบาลแล้วก็เจ้าที่ทุกคนก็ทำงานเต็มที่นะคะ
ส่วนสาเหตุที่บุรุษพยาบาลมีอาการแบบนี้
มีคนให้ข้อมูลนะบอกว่าเกิดจากการที่ชาวบ้าน
ที่มารอรับการฉีดวัคซีน
ตะโกนด่าบอกว่าทำงานช้า

ก็เลยเกิดเป็นภาวะความเครียด
ประกอบกับว่าบุรุษพยาบาลคนนี้เกิดความเหนื่อยล้าสะสมมา
แล้วก็ยังมีอาการท้องเสียมาอีกค่ะ
เลยเป็นอาการลมชักแล้วก็เครียดร้องโวยวายแบบนั้น
คือทุกครั้งนะถ้าเกิดว่าไปรับบริการอะไรแบบนี้

ถ้าเกิดเราเป็นเขาวันหนึ่งคุณต้องเจอคนกี่คนอย่างต่ำเป็นพัน
แล้ววันนั้นมาตั้งสามพันกว่า

หลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ว่อนโลกโซเชียลนะครับ
บรรดาชาวเน็ตก็มาให้กำลังใจบุรุษพยาบาลรายนี้
รวมถึงบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าทุกคน

มันมันต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ

พอได้ยินคำพูดบางคำ
ที่มันไปในทางแง่ลบเนี่ย
โอ้โหเหมือนเอาเข็มเจาะลูกโป่งอะ

นะคะเอาให้ความเห็นใจกันแล้วกันนะคะ
มาดูเรื่องของคนหัวร้อนคุณผู้ชม
ก็คือกรณีที่พี่วินมอเตอร์ไซค์คนหนึ่ง

พอมาเจอพี่แท็กซี่ที่เขาให้
ให้บริการลูกค้ามาเกิดความไม่พอใจ

พี่สัน

รับ คุณต้องเข้าใจผมมั่งสิ มาจอด
เพราะว่าแท็กซี่ทุกคันนะเขาก็รู้
รู้ได้ไงผมฝึกผมขับอยู่ในกรุงเทพ

ไม่งั้นนายนิคมเขาก็วิ่งรับได้ดิ งง

โพสต์เอาไว้แล้วก็บรรยายเรื่องราวบอกว่า
ผู้โดยสารรีบจะไปโรงพยาบาลเพราะแม่ป่วย
แต่รีบแค่ไหนก็ไปไม่ได้เพราะว่า

และที่สำคัญคือบังคับให้ผู้โดยสารลงจากรถ

อ้างว่ามันมีกฎที่ห้ามขึ้นแท็กซี่ค่ะ
มันไม่มีหรอกครับเอาตามกฎหมายมันไม่มีหรอกครับ

ตัวเขาเองไปส่งผู้โดยสารหน้าบริษัทแห่งหนึ่ง
น้องผู้หญิงโดยสารในรถก็เรียกรถของเขา
เพื่อจะไปโรงพยาบาลต่อคือก็รับผู้โดยสารต่อไง

อีกคนนึงจะขอไปก็เขาก็พาไปต่อก็แค่นั้นเอง
แล้วไปโรงพยาบาลเพราะว่าแม่ป่วย

ผมบอกไว้ก่อนนะมันไม่มีกฎหรอกครับอะไรอย่างนี้
แล้วพอเป็นเรื่องเป็นเรื่องราวโพสต์ลงในโซเชียล
เดี๋ยวตำรวจลงพื้นที่เดี๋ยวต้องไปเคลียร์แล้วล่ะ

ฟังความเห็นของพี่วินด้วยเขามีเหตุผลอะไร
กฎอะไรแบบนี้ไม่เคยเจอเหมือนกันนะคะ
แต่ยังไงนะอยู่บนถนนสายเดียวกันเนี่ย
ทำมาหากินเหมือนกันก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยแล้วกันเนอะ

พาไปที่จังหวัดบุรีรำนะครับน่าเห็นใจนะ
แต่พูดถึงว่าทำผิดกฎหมายก็ต้องโดนจับ
กับหญิงวัยหกสิบเอ็ดปีค้ายาบ้าครับ
บอกว่าเอาไปเลี้ยงลูกหลานโอ้โหแบบนี้ไม่ได้ต้องถูกจับครับ

ไม่มีใครบังคับขู่เข็นนะครับยายอ่าโอเคครับ อย่าบังลูกอย่าบังอย่า
บังอย่าบังกล้อง
เนี่ยครับตำรวจทหารและฝ่ายปกครองจังหวัดบุรีรำนะครับ
เข้าไปควบคุมตัวนางสาวสมควรแดงบุญเรืองหรือว่าป้าขอ
อายุหกสิบเอ็ดปีที่บ้านพักในหมู่บ้านชาวประมงอำเภอสตึก
เนี่ยฮะของกลางมีอะไรบ้างธนบัตรที่ใช้ล่อซื้อแล้วก็ยาบ้าอีกห้าร้อยเก้าสิบห้าเม็ดเกือบหกร้อยเม็ดอะ ป้าแกสารภาพ ค่ะ
เริ่มขายยาบ้าได้สองเดือนแล้วถามว่าเอาไปทำอะไรก็ไปเลี้ยงหลานนั่นแหละมีหลานอยู่หกคน
หลานหกคนเนี่ยที่เลี้ยงเพราะว่าลูกทิ้งเอาไว้ให้เลี้ยงเป็นผู้ชายสามคนนะอายุยี่สิบสามปีอายุสิบเก้าปีและอายุสี่ขวบ
ส่วนผู้หญิงอีกสามคนอายุสิบเก้าอายุสิบเจ็ดและอายุสิบสองปี
โอ้โหกำลังโตเลยนะคะที่ผ่านมาคุณยายบอกว่าหาเงินเลี้ยงหลานจากการรับจ้างทั่วไปนี่แหละค่ะ
มาเห็นเพื่อนบ้านบางคนมีรายได้ดีจากการขายยาบ้า
คุณยายสนใจก็เลยไปติดต่อขอซื้อมาครั้งหนึ่งห้าถุงแล้วก็นำมาแบ่งขายต่อให้คนในชุมชน
ยายบอกว่าถุงหนึ่งเนี่ยได้กำไร
ห้าร้อย อืม
ขายสองสามเดือนแล้ว ซื้อมาครั้งครั้งเท่าไหร่

คือมองในแง่มุมยายเลี้ยงหลานเห็นใจนะ

ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาไว้ก่อนนะครับว่า
จำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งก็คือยาบ้า
โดยผิดกฎหมายและมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้า
ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายอีกด้วย
ทางผู้ใหญ่บ้านนะคะ
คือนายทัชชัยยำรำเนี่ยบอกว่าจริงแล้วป้าขอแก
มีลูกหลานเยอะก็จริงแต่ว่าครอบครัวก็ไม่ถึงกับลำบากมาก
เพราะยังไงก็มีญาติพี่น้องที่อยู่ในระแวกใกล้เคียงคอยช่วยเหลืออยู่นะ
อ๋ออย่างนี้นะครับ
ก็เขาเองก็ยอมรับว่ายาเสพติดเป็นปัญหาหนักของชุมชนจริง
เพราะว่าทางผู้ใหญ่เองเนี่ยก็พยายามสอดส่องดูแลเต็มที่นะ
แต่ก็ไม่สามารถจัดการปัญหาได้โดยลำพัง
เอางี้ละกันต้องพึ่งพาทั้งฝั่งของภาครัฐ

ผมว่าคนในชุมชนเนี่ยสำคัญที่สุดนะ

ต้องร่วมด้วยช่วยกันคือบางทีเข้าใจนะ

คืออยากจะหาเงินอะแต่พอเห็นคนนึงแล้วเขาทำแล้วเอ้ย

แล้วก็ต้องเป็นอาชีพที่สุจริตด้วย

เรื่องต่อไปก็ทำไม่ได้เหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
กรณีผู้ต้องหายาเสพติดที่สะดอกกุญแจห้องขัง

คราวนี้มีอีกแล้วนะอยู่ที่สพบรรนังสตาจังหวัดยาลาหลบหนี

เฮ้ยเก่งว่ะ เฮ้ยเก่งว่ะ เฮ้ยเก่งว่ะ เฮ้ยของแท้ของแท้ โอ้โห
ใช้หนีทำยังไง เนี่ยแหละพอจับ

กลุ่มนายพันดีกาเต๊ะอายุสามสิบสี่ปีสามสิบสี่ปี

ก็มาสาธิตให้ดูหน่อยซิว่าทำยังไง
เพราะว่าหลังจากที่หลบหนีออกจากห้องขัง
สพบรรนังสตาจังหวัดยาลาไปเมื่อกลางดึกวันที่เจ็ดกันยายนแล้วเนี่ยนะคะ
ตำรวจก็พยายามตามจับมาตลอดล่ะค่ะ
นี่ครับในช่วงเวลาที่เขาสะดอกกุญแจหนีออกมาได้นะครับเขาใช้วิธี
แบบนี้คือเขาบอกว่าเขารอสักพักแล้วก็เดินมาปลดกุญแจแบบนี้แล้วก็เดินออกจากห้องเลย
คือเขาใช้เท้าเหยียบก่อนใช่ไหมคุณชิสาเหยียบไปจนแบบมันหลุดแล้วแต่เขายังไม่ออกมานะ

เขารอให้เจ้าหน้าที่เผลอเผลอเสร็จปั๊บก็เอื้อมมือไปดึงออกมา
แล้วก็เดินออกมาค่อยย่องด้วยย่องแบบแมวเลยนี่ดูดูแล้วปิดให้ด้วย
เป็นคนมีมารยาท เอาวันทยา ยกมือทำมุมเคารพสไตล์ตำรวจ
สวัสดีครับลาก่อนนะครับคุณเจ้าหน้าที่ครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ
โอ้โหเอาอย่างนั้นเลยเหรอ สุดท้ายยังไงออกไปได้ก็ไปขโมยรถจักรยานของชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงหลบหนีไปนะ
บ้านตะบิงติงงีห่างจากสพบรรนังสตาประมาณสามถึงสี่กิโลเมตรเท่านั้นแหละ

ปั่นจนโซ่หลุดโซ่หย่อนเลย โอ้ยก็คงรีบล่ะคุณ
แต่สุดท้ายตำรวจเขาก็ไปตามจับกลุ่มตัวมาได้ไง
คือนายพันดีเนี่ยนะครับชื่อเขาดีนะแต่ประวัติไม่ดีเลย
ผู้ต้องหารายนี้มีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเคยติดคุกมาแล้ว
ส่วนที่จะไปเรียนรู้วิชาสะดอกกุญแจมาจากไหนเนี่ย
ทางเจ้าหน้าที่เขาให้ลองทำดูแล้วต้องสืบต่อนะว่า
ใครสอนทำมายังไงทำมานานหรือยัง
อะทีนี้มาดูฝากฝั่งของสิบเวรเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในสถานีตำรวจหน่อย
อยู่ระหว่างตรวจสอบเหมือนกันนะคะว่าบกพร่องตรงไหนถึงปล่อยให้ผู้ต้องหาหลบหนีออกจากห้องขังได้แบบนี้
ถ้าบกพร่องตรงไหนก็ช่วยกันแก้ไขเนาะไม่ได้มาตำหนิตีเตียนกันนะ

คุณผู้ชมครับไปดูอีกหนึ่งเรื่องเขาฝากเตือนกันมานะฮะ
คือช่างทองชื่อดังแห่งเมืองนครศรีธรรมราชเขาบอกว่าได้รับพัสดุมาแล้วเขางงจังเลย
มันอยู่ในสภาพที่ไม่สมบูรณ์อยู่อยู่มันมีรูอะครับ
ฉายอะไรมันจอวันนี้ นี่มันจอแล้วเนี่ยนี่ ถึงเขาจ้องเงินมาวันนี้มันมันนี่พูดได้ แต่นี่มาพบนะ อ๋อเห็นไหมอะ
มันเจาะแล้วแล้วนี่มันโดนเจาะแล้วไง

นี่ทางคลิปผู้เสียหายนะครับที่เอามาโพสต์เอาไว้
ก็คือนายรุ่งเรืองวิมลทรงอายุห้าสิบเอ็ดปีหรือว่าช่างน้อยสาคูใต้ในพื้นที่หมู่สาม
บ้านสาคูใต้ตำบลช้างซ้ายอำเภอพระพรมจังหวัดนครศรีธรรมราช

เขาเนี่ยเป็นนายช่างเครื่องเงินเครื่องถมเครื่องทองด้วยนะครับ
แล้วก็อยู่กับร้านดังเลยทีเดียว
ซึ่งเจ้าของกิจการร้านรุ่งเรืองเนี่ยเขารับทำแล้วก็ทำเรื่องของการซ่อมพวกเครื่องเงินแหวนเพชรกำลงกำไรอะไรแบบนี้ครับคุณชิสา

แต่เรื่องของเรื่องอยากให้ดูเรื่องของกล่องพัสดุเนี่ย
นี่ไงก็โชว์ให้ดูว่ามันถูกเจาะเป็นรูโบขนาดใหญ่ขนาดว่ากำปั้นลงไปได้นะคะ
คือกล่องนี้ญาติจากกรุงเทพได้ส่งเม็ดเงินและสิ่งของหลายอย่างรวมมูลค่ากว่า หกพัน บาท
ส่งมาในกล่องนี่แหละผ่านบริษัทขนส่งชื่อดังแห่งหนึ่ง
แต่ปรากฏว่ามาถึงที่แล้วอ้าวทำไมมันกล่องมันเป็นแบบนี้
แล้วสรุปว่ามีอะไรหายไหม เนี่ยฮะคือเขาบอกว่าพบว่าไม่มีอะไรสูญหาย มีอะไรบ้างอะคุณฮะ
โดยเฉพาะนี่เขาบอกว่ามีเม็ดเงินอยู่ในถุงหนึ่งถุงจำนวนน้ำหนักนะหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกรัม
คือมันยังอยู่ครบมันยังอยู่ในเหมือนแต่เรื่องของเรื่องเขาเห็นที่เป็นรูเจาะแบบเนี้ย
เขาไม่สบายใจไงคุณชิสา คือใครมาเจาะไว้แบบเนี้ย มันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น
แล้วในทางกฎหมายเอาผิดได้ไหม คือมันเหมือนลักษณะว่าพยายามหรือเปล่าได้สิ
พยายามจะขโมยของที่อยู่ในกล่องหรือเปล่า นี่แหละครับเขาเองก็ไม่แน่ใจ
เขาก็เลยต้องมาโพสต์เอาไว้ถ่ายเป็นคลิปแล้วก็ฝากเตือนภัยกันโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ถ้าเกิดจะส่งของที่มันมีค่าอาจจะต้องเลือกหน่อยนะ
เรื่องของพัสดุที่ที่ใช้ในการแพ็คส่งของนะครับ
คุณชิสานายรุ่งเรืองยังบอกอีกนะว่าครอบครัวเนี่ยมักใช้บริการ
เม็ดเงินเม็ดทองคำอะไรลักษณะแบบนี้แหละแต่ว่าระยะหลังเอ๊ะ
พัสดุมันถูกเจาะเป็นรูขนาดใหญ่สองถึงสามครั้งแล้ว
ก็ส่งมาตลอดเลยนะก็ไม่คิดว่าแบบนี้ครั้งนี้จะเจออีก
ก็อยากจะให้บริษัทขนส่งเนี่ยตรวจสอบแล้วก็ชี้แจงด้วยว่ามันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงอ่า
พวกเราก็ใช้บริการกันเยอะนะช่วงนี้นะส่งของแม่คงแม่ค้าออนไลน์ยังไงตรวจสอบให้ดีนะคะ อืม
คุณชนะเขาว่ากันว่าร่างกายของผู้ชายเนี่ยนะคะเปรียบเสมือนอาวุธจริงไหมคะ
อ่าแน่นอนอยู่แล้ว อย่างคุณเนี่ยมีหน้าตาเป็นอาวุธ ใช่
เวลาใครเจอปุ๊บหนีไม่เข้าใกล้เลย โอ้เป็นอาวุธที่ทำให้ใครต่อใครกลัวผมนั่นเอง
เอ้าคุณแต่ว่าไปดูดีกว่าว่าผู้ชายคนนี้เขามีอาวุธเป็นอะไรค่ะ
วันนั้นเป็นวันเข้าห้องหอ และเป็นวันที่เมียผมเห็นหุ่นผมครั้งแรก
พอมันเห็นมันก็ถามว่า พี่ ทำไมหุ่นพี่ดูแข็งแรงจัง
ผมก็บอกมันไปว่าหุ่นพี่ก็เปรียบเหมือนระเบิดที่แรงที่สุดในโลก
แขนขวานี่ก็เปรียบเหมือนระเบิดปรมาณู แขนซ้ายนี่ก็เปรียบเหมือนระเบิดมือ
ขวานี่ก็เปรียบเหมือนระเบิด ซี โฟร์ สักพักเมียผมมันวิ่งหนีออกจากห้อง
มันบอกก็หนูกลัวพี่
ทั้งตัวพี่มีแต่ระเบิด

แขนซ้ายแขนขวานี่บุ้มบุ้มอย่างกับระเบิด ทรงอานุภาพ

คือปกติชนวนมันต้องยาวหน่อย

หลบหนีไปก่อนแต่นี่ชนวนสั้น

กลัวค่ะพี่พี่จะระเบิดตอนไหนเนี่ย

ถึงจะสั้นแต่มันดังนะเฮ้ย

ใครจะมีระเบิดมีชนวนอะไรไปดูกันเอาเองนะคะ
ขอให้ปลอดภัยทุกคนทุกบ้านแล้วกันนะคะ

เมียเปรียบเสมือนกับอะไรถึงจะเหมาะสมดี

ผมว่าต้องเปรียบเหมือนดอกไม้

แต่จะจริงอย่างที่ผมคิดจินตนาการหรือไม่
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
มาดูเรื่องราวของคุณพ่อบ้านหน่อยละกันนะ
โอ้โหเขาอยากจะชื่นชมภรรยาของเขา

อยู่กินกันมาตั้งนานแล้วอะ อะดูซิว่าเขาเปรียบภรรยาเขาเหมือนอะไรครับ ใช่ไง
คนที่คิดจะมีเมียฟังไว้นะครับ
ตอนคบกันใหม่ๆ แฟนเราก็จะเปรียบเสมือนช้างเท้าหน้า
พอแต่งงานกันไป แฟนเราก็จะเปรียบเสมือนช้างเท้าหลัง
แต่ถ้าอยู่กินกันไปนานๆแล้ว
มันจะเปรียบเสมือนช้างทั้งตัว
ช้างทั้งตัว เอ้ย เดี๋ยวก่อนพูดอย่างนี้เมียได้ยินไหม
เอ้ากล้าพูดให้เมียได้ยินไหมล่ะ
เรื่องของเรื่องแอบถ่ายคลิปเอาไว้
พอเมียก็มานั่งปั๊บเก็บเอาไว้ก่อน

ถ้าพูดตอนนั้นแล้วก็ไม่มีชีวิตอยู่ถึงตอนนี้หรอก
โดนช้างกระทืบโรงแน่นอนแบนแน่

เราจะลากันไปด้วยเรื่องราวของเต้า

เหรออ้าวไปติดตามข่าวเย็นไทยรัฐกันต่อด้วย

โปรดติดตามตอนต่อไป